อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศกันให้ทราบแล้ว
ในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะย้ำเตือนกันตรงนี้
สุดสัปดาห์นี้ฝนตกชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่อีกเช่นเคยนะคะ
เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีปัจจัยหลักๆก็คือร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนของประเทศคือเหนืออีสาน
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเอาความชื้นมา
เสริมกำลังกันทำให้เกิดฝนตกลงมาหลายพื้นที่ดังนั้นแล้วนะคะ
พ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะอยู่เหนืออีสานกลางใต้ตะวันตกตะวันออกใดก็แล้วแต่
ระมัดระวังให้ดีพยายามขนของขึ้นสู่ที่สูงเอาไว้หรือเกษตรกรก็ต้องวางแผนกันด้วยนะคะ
การพยากรอากาศตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบหกกรกฎาคมกันหน่อยค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะอย่าลืมค่ะ
ขนของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงส่วนเกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อรา
ไม่ปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะเดี๋ยวจะเป็นโรคเจ็บป่วยกันไปนะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกช่วงนี้จะมีฝนตกหนักเช่นกันนะคะ
ที่ต้องระวังคือน้ำท่วมฉับพลันดังนั้นแล้วให้เร่งทำทางระบายน้ำ
เปิดทางน้ำไหลกันไปรวมถึงเกษตรกรควรตรวจสอบความแข็งแรงของโรงเรือนค่ะ
ใครจะออกเรือหาปลาหรือไปท่องเที่ยวก็ระมัดระวังด้วยคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งอ่าวไทยและอันดามันจะมีฝนทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันได้
สำหรับเกษตรกรระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อรางดกรีดยางกันสักพักหนึ่ง
ทะเลฝั่งอันดามันคลื่นจะสูงนะคะประมาณ สองถึงสาม เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงเนื่องจากว่าเป็นแอ่งพื้นที่รุ่มต่ำ
ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ฝนตกลงมาแล้วน้ำท่วมขังก็เป็นไปได้ดังนั้นระมัดระวังวางแผนการเดินทางกันด้วยนะคะ